พาคุณผู้ชมไปที่ลำพูนกันบ้างครับ เรื่องนี้ก็ต้องชื่นชมครับ ร้านตัดผมเนี่ยอู้ใจดีมากเลย ทุกวันนี้ผู้ชายจะไปตัดผมเนี่ยราคาขั้นต่ำผมว่าก็มีสตาร์ทที่ หกสิบ แปดสิบ แล้วนะฮะ ไม่เหมือน สิบ กว่าปีก่อนนะ ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาทยังตัดได้ มีคุณลุงเร่ร่อน มีเงินติดตัวทั้งหมดเนี่ยสี่สิบ บาท ไม่น่าจะพอครับ กราบเจ้าของร้อืมานแล้วเจ้าของร้านจะตัดให้ไหม คุณมิ้วคุณผู้ชมไปดูพร้อม

พอเจ้าของร้านบอกว่าลุงไม่เป็นไรผมช่วยไม่คิดเงินลุงก้มไปกราบแบบนี้เลยอ้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

แล้วบอกอีกนะฮะเดี๋ยวถ้าลุงมาตัดอีกนะครั้งหน้าตัดให้ฟรีเหมือนเดิมเอาให้หล่อเป๊ะเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวจะแถมเงินให้อีกพันหนึ่งด้วย เพราะสงสาร ลุงต้องเก็บขวดขายหาเงินไปซื้อยาซื้ออาหารด้วยไง ลองฟังหน่อยฮะ อื ม
ลุงมีเงินอยู่สี่สิบบาท ขอตัดผมได้ไหมกะ ผมก็บอกว่า ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ฟรีเลยกะก็ตัดให้ลุงครับพอดีคุยกันไปคุยกันมาก็ตัดเสร็จแล้ว แกก็มากราบอยู่ตรงนี้ครับกราบตรงนี้สามสี่ครั้ง ผมก็รู้สึก สงสารเหมือนกันนะเนาะพูดถึงคนแก่เนาะตัดเสร็จผมก็ ออกไปซื้อน้ำให้แกแก้วหนึ่งผมแก้วหนึ่ง
แล้วก็ให้แกเรียกเอาว่าจะเอาสีไหน แกก็ขอบคุณเนาะขอบคุณผมก็เดินเข้าร้านก็บอกให้แกขับรถดีๆขับรถกลับบ้านดีๆครับ
เป็นไงฮะชมหน้า ชมหน้า หล่อพอกันเลย อะแล้วคือ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ครับ หล่อเลยค่ะ
นะคะน่าชื่นชมมากจริง